อุบัติเหตุพี่ใหญ่เขาเบียดกันหน่อย
คันหนึ่งเลนกลางคันหนึ่งเลนซ้าย
นะคันเลนกลางไปเบียดเลนซ้ายเขาก็หักหลบดูสิ

กระแทกต่อหม้อสะพานขาหักติดอยู่คาซากรถ

เกิดขึ้นตอนเจ็ดโมงเช้าของวันนี้นี่แหละ
ชั่วโมงเร่งด่วนในพื้นที่บางประกง
ตำรวจของสพบางประกงเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์
ตรงนี้มันคือสะพานลอยฝั่งตรงข้ามกับวัดบางวัวที่บางประกงชนบุรี
นะฮะก็ไปพบรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อฮีโนสีขาว
สภาพอัดกับต่อหม้อสะพานลอยเศษปูนกระจัดกระจาย
แล้วคนดูคนขับดิโอ้โหแบบนี้สะบักสะบอมเหลือเกิน
รถก็พังเสียหายคนขับชื่อว่าคุณสมณัฐแช่มขำอายุสี่สิบห้าปี
ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เพราะว่าขาหักหัวก็แตกและติดอยู่ในรถแบบนั้น
รถมาตะแคงอยู่ครับนะฮะแล้วมีคนนั่งมาด้วย
ชื่อว่านายพรทิพย์อินทศรอายุสี่สิบสามปีอันนี้ก็บาดเจ็บเหมือนกันที่ขา
นะฮะก็ช่วยกันประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬามรัฐสิบเอ็ด
ส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะฮะมันมีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีดำ
นะฮะล้มอยู่แล้วสาเหตุคือเขาไปเจอเศษปูนขนาดใหญ่จากต่อหม้อเนี่ย
มันลอยมากระแทกซึ่งเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อุบัติเหตุนี้เลย
แต่ว่าเศษปูนของต่อหม้อมันดันไปกระแทกเขาจนล้มคุณผู้ชมนะฮะ
ทีนี้เนี่ยก็ถามนายสมณัฐที่เป็นคนขับก็จะพอให้การได้อยู่บ้าง
แม้จะบาดเจ็บสาหัสนะบอกว่าเขาขับรถอยู่เลนซ้ายนะ
มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพอยู่อยู่เนี่ยรถพ่วงสิบแปดล้อ
ซึ่งอยู่เลนกลางเนี่ยนะฮะเบียดมาซะอย่างนั้น
เอาทำยังไงก็ต้องหลบสินะฮะทำให้เสียหลักลงข้างทาง
แล้วก็ไปชนต่อหม้อกับสะพานลอยอย่างแรงอย่างจังเลยจนบาดเจ็บ
เรื่องต้นตำรวจเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดว่าเป็นอย่างที่นายสมณัฐบอกหรือเปล่า
ค่ะถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องเห็นในภาพว่ามีรถเบียดเขา
และถ้าเบียดจริงก็ต้องตามคนขับรถบรรทุกพ่วงมาสอบสวนต่อไป
แต่ถ้าไม่มีก็ไม่รู้ว่านายสมณัฐนั้นให้การจริงหรือเปล่านะครับ